มาเริ่มที่ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลทีมชาติไทยครับวันนี้แล้วครับจะลงสนามอุ่นเครื่อง
ฟีฟ่าเดย์ในเดือนนี้เป็นเกมแรกพบกับทีมชาติไต้หวันนะครับ เราเองพร้อมล้างแค้นพวกเขา
เพราะว่าเราแพ้เข้ามาศูนย์ต่อหนึ่งเมื่อปีที่ผ่านมาครับ
ความเคลื่อนไหวโค้งสุดท้ายครับทีมชาติไทยเมื่อวานนี้ไปซ้อมกันที่
เกาสงซิตี้มาโนโพกิ้งกุนซือของทีมเน้นที่ความเข้าใจการเล่นเกมรับแล้วรุกครับ
ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง นิโคลัส มิเคลสันแบ็คขวาของทีมก็กล่าวว่า
ทั้งสองนัดเนี่ยสำคัญมากครับถึงแม้ว่าจะเป็นแค่การอุ่นเครื่องก็ตาม
ต้องการเก็บชัยชนะให้ได้ทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นการเรียกความมั่นใจ
ก่อนถึงรายการสำคัญ
What I like is uh, offensive football, that uh, we're looking forward and uh, keep the possession and creating chances. Uh, I don't really know. Uh, it's not so warm as in Thailand, so I think it's better here than if we played in Thailand for me, at least. มาคาดการณ์ตัวจริงของไทยกันหน่อยครับในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ
ประตูเป็นชัดชัยบุตรพรมกองหลังมีนิโคลัสมิเคลสันเฉลิมศักดิ์อักขี
กฤษฎากาแมน ฉัตรมงคลเรืองธนาโรจน์มิดฟิลด์มีสารัตอยู่เย็น
ธิติพันธ์พ่วงจันทร์แนวรุกใช้จากกิจลาบตระกูล
ชนาธิปสรงกระสินธ์ สุภโชคสารชาติ หน้าเป้าเป็นธีรศิลป์แดงดาครับ
มาทำความรู้จักทีมชาติไต้หวันกันหน่อยครับ มีแกรี่ไวท์กุนซืออังกฤษ
คุมทีมครับในวัย สี่สิบแปด ปี ก็ถือว่าปีนี้เป็นการเข้ามาคุมทีม
เป็นหนที่สองครับโดยจะเจอไทยเป็นเกมแรกในปี สองพันยี่สิบสาม
มีดีกรีเป็นเยาวชนของสโมสรซาแธมป์ตันครับระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก
ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นักเตะสำคัญก็มีเฉินจุ้ยเฉียแล้วครับ
แนวรุกวัยยี่สิบเจ็ดติดทีมชาติไปแล้วสิบสองนัดนะครับ
ก็ยิงหนึ่งประตู ซึ่งก็เป็นประตูที่ยิงใส่ทัพช้างศึกแบบสุดเจ็บแสบด้วยเหมือนกัน
อีกคนก็เป็นทางอู่จุนชิงครับกองหน้าจอมเก่าวัย สามสิบสี่ ปี
ติดทีมชาติไปแล้ว ห้าสิบแปด เกม ยิง สิบสอง ประตูครับ
สถิติการพบกันตลอด ห้า เกมหลังสุดทีมชาติไทยข่มเลยนะครับ
ชนะ สี่ แพ้เกมเดียว ยิง เก้า เสีย สาม ประตู
แต่เกมที่แพ้คือนัดล่าสุดเลยครับ สิบสี่ ธันวา ธันวาคม
ที่ผ่านมาไทยแพ้ไต้หวัน ศูนย์หนึ่ง ในเกมอุ่นเครื่องที่สนามธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตครับ
แล้วก็ สิบเก้า มิถุนายนเวลา สิบเก้านาฬิกาไทยพบฮ่องกงที่ฮ่องกงสเตเดียม
สองเกมนี้ก็ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ
ส่วนทางปียพงษ์ผิวอ่อนครับเผยมุมมองกรณีที่เจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตา
ดาวเตะทีมชาติไทยมีโอกาสจะไปค้าแข้งในลีกรองของอังกฤษ
กับเลสเตอร์ซิตี้ครับหลังมีการออกกฎใหม่
ให้ทีมสโมสรในพรีเมอร์ลีกแล้วก็ลีกรองๆเนี่ย
ก็ถือว่ามองว่าสุพนัทเนี่ยพร้อมแล้วครับพัฒนาขึ้นทุกด้านเลย
แต่ว่าการไปเล่นในยุโรปเนี่ยมีปัจจัยทางเรื่องของอากาศ
สภาพแวดล้อมครับรวมถึงการซ้อมที่อาจจะเปลี่ยนไปจากไทยมากนะครับ
แล้วยังมีการดูถูกดูแคลนแล้วต้องเอาชนะใจเพื่อนร่วมทีมแล้วก็โค้ชให้ได้ด้วย
เมื่อวานนี้สนามที่สองนัดที่สองครับที่บราซิลไทยเราแพ้สหรัฐไปศูนย์ต่อสามเซตครับ
เกมนี้ชัชชุออนโมกศรีทำแต้มสูงสุดให้ไทย สิบสาม คะแนน
ทำให้แต้มสะสมลดลงนะครับลบลบไป สองจุดห้าสอง คะแนน เหลือ สองร้อยเจ็ดจุดสี่สี่ คะแนน
แต่ยังรั้งอันดับ สิบห้า ของโลกต่อไป
นัดต่อไปไทยจะพบกับเซอร์เบียวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาครับ
หลังเกมนี้โค้ชด่วนก็ยอมรับกันว่าความแข็งแกร่งของอเมริกาเนี่ย
รวมถึงการเล่นรุกที่รุนแรงของผู้เล่นตัวสูงทำให้สาวไทยก็ต้องแพ้ในเกมนี้ไปครับ
ส่วนทางเพียวอัชรพรคงยศก็เปิดเผยว่าสหรัฐเนี่ยเหมือนจะรู้จุดอ่อนของไทยครับ
ในเรื่องของการรับเสิร์ฟจึงใช้จุดนี้เล่นงานเรานะครับ
พวกเราพยายามเต็มที่แล้วแต่ว่ายังมีอะไรต้องปรับปรุงอีกหลายอย่าง
โดยเฉพาะเรื่องของระบบการเล่นด้วยครับ